ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
เราจะพาท่านผู้ชมไปทำบุญกับสัตว์

ดูแลสัตว์พิการมามากกว่าสามสิบปีแล้วนะฮะ
และมีสัตว์พิการมากกว่าพันตัวนะฮะ
ซึ่งสัตว์พวกนี้เขาอยู่กันยังไง
วันนี้เราจะไปทำบุญกับพวกเขากันครับไปครับ มูไนท์ทำบุญ อานิสงส์หรือบุญ
เปลี่ยนเป็นคำว่าสบายใจ

เมื่อเห็นเขาลำบาก พิการ แล้วได้ช่วยเหลือเขา
และนี่เป็นความเมตตาจิตของคนกลุ่มหนึ่ง
ผู้ริเริ่มช่วยเหลือสัตว์ตัวน้อยๆที่พิการขาดคนเหลียวแลมานานนับสิบปีครับ

ก็อาจจะทำให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น

มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ
ในอุปถัมภ์ของหลวงตามหาบัว

อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีครับ

เห็นภาพของสุนัขที่อยู่ที่เนี่ยครับ
เริ่มต้นเลยก็ไม่ได้คิดจะมาเป็นมูลนิธินะคะ
ก็เพียงแต่ว่าเราเป็นอาจารย์สอนหนังสือ

ในระหว่างไปทำงานนี้ก็จะเจอหมา
ที่ถูกรถชนและเดินขาลาก

ที่สำคัญในระหว่างที่มันลากขาไป
แผลมันก็จะถลอกตามแขน

ตัดสินใจเก็บเอาหมานะเอาเข้ามาดูแลในบ้านเลย
เพื่อเราจะได้ดูแลอย่างอย่างใกล้ชิด
แล้วก็สามารถจะทำแผลได้ได้ทุกครั้งค่ะ

หลวงตามหาบัวยานสัมปันโน

ได้มีเมตตามาเยี่ยมโปรดสัตว์พิการ

และภาระของการเลี้ยงดูสัตว์เหล่านี้ครับ

จึงเมตตามอบปัจจัยเพื่อช่วยเหลือน้องหมาน้องแมว

มาจนถึงท่านละสังขาร

พอหลังจากหลวงตาท่านละสังขารแล้วเนี่ย
ตั้งแต่นั้นมาเราก็พยายามช่วยตัวเองอะค่ะ
ก็ทำเสื้อยืดขายมั่งตั้งกล่องบริจาคเพิ่มขึ้น
ทำ จะเป็นงานของชำรวยอะไรเงี้ยเราก็จะทำ
ก็ได้รับการตอบรับจากคนที่รักสัตว์นะคะ
พอจะแต่งงานก็ไปสั่งของที่อื่นก็มาสั่งที่เรา
เราก็จะผลิตได้เป็นงานที่ handmade
ก็จะได้งานที่ที่ไม่เหมือนใครค่ะแล้วก็ได้บุญด้วย
สิ่งหนึ่งที่ผู้เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงทุกคนรู้
คือสัตว์เลี้ยงของเรา หลายต่อหลายครั้ง
เขาช่วยทำให้เราสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาเศร้าโศกของชีวิตไปได้

แต่ในวันที่เขาพิการ และลำบากดูแลตัวเองไม่ได้
เราบางคนกลับไม่พร้อมดูแลเขา ทอดทิ้งเขาเหล่านั้น
เอาอาหาร เอายา แล้วก็เอาเงินมาบริจาคให้ ที่สถานสงเคราะห์ที่เนี่ยครับ
คือเข้ามาตอนแรกเลยอย่างแรกเลย เจอได้ยินเสียงหมาก่อนแล้วครับตั้งแต่มาก็รู้สึกว่าแบบ
ทำไมคนถึงทิ้งเขากันเหมือนเอามาทิ้งไว้ให้เป็นภาระคนอื่นเขาอะไรครับ
เราก็ทำได้แค่ช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ยครับ
คืออันดับแรกเลยต้องบอกว่าเนื่องจาก
สุนัขที่นี่นอกจากจะเป็นสุนัขจรจัดแล้ว
เขาจะยังมีความพิเศษในเรื่องของ การพิการต่างๆ
หรือว่า ภาวะต่างๆที่ทำให้เขาใช้คุณภาพชีวิตได้ไม่เหมือนสุนัขทั่วไป
ก็ได้เห็นในส่วนของสัตว์ที่เขาไม่ด้อยโอกาส
ทั้งในเรื่องของความเป็นสุนัขจรจัด
หรือว่าในกรณีที่เขาเกิดอุบัติเหตุนะครับ เกิดภาวะต่างๆ ก
มารักษาที่นี่ก็ได้ ก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับจากที่นี่
อยากให้คนที่เขาเลี้ยงจริงๆอะคือแบบ ดูแลให้เขาดีๆ
เพราะเขาก็แบบมีชีวิตเหมือนเหมือนเราเนี่ยแหละครับ
ถ้าจะเลี้ยงเขาเนี่ยครับตั้งแต่แรกเราควรจะมีความมั่นใจ

ไม่ควรจะแบบว่าเอ้ย เพราะความแบบชอบชั่วคราวหรือเงี้ยพอเบื่อ
ก็มาปล่อยเขาทิ้งให้เป็นภาระคนอื่น
อยากให้มีความรับผิดชอบในชีวิตเขา
แล้วก็ คือต้องพร้อมจริงๆถึงจะเลี้ยงเขาอะไร
ชีวิตทั้งชีวิตเขา ก็ต้องการคนดูแลอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่เริ่มจะตัดสินใจช่วยเนี่ยก็ทำใจแล้ว
ว่าการช่วยเหลือครั้งนี้เนี่ยต้องเสียสละ
เสียสละความสุขส่วนตัว เสียสละทุกอย่างเลย
ก็เกิดความภาคภูมิใจทำในงานในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ นะคะ
ก็เกิดความความสุขตรงนี้ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าถ้าไปเจอไปเห็นอะไรก็อย่ามองข้าม

ถ้าไม่สามารถจะเอาเข้าไปหาหมอไปอะไรเนี่ย
แค่อาหารหยิบยื่นพี่ว่าเขาก็ดีใจแล้วค่ะ
สุดท้ายนี้ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม
มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการได้ที่

ซึ่งจริงอยู่ที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคม
แต่สังคมที่ว่านี้มิได้มีเพียงมนุษย์เพียงสิ่งเดียว
แต่ต้องประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตอีกมากมาย
เพราะฉะนั้นการดูแลกันและกัน ช่วยเหลือกัน
จะเป็นทั้งการสร้างสมดุลที่ดี และสร้างกรรมดีต่อกันด้วยครับ
นึกได้เช่นนี้ ความทุกข์จะไม่ครอบครองจิตใจเรา
แถมได้บุญได้ความสบายใจอีกด้วยนะครับ
การต้องดูแลหมาแล้วก็แมวกว่าพันชีวิตที่ถือว่าลำบากมากแล้วนะฮะ
แต่ว่านี่ต้องดูแลทั้งหมาทั้งแมวที่พิการเนี่ย
ผมว่ายิ่งเพิ่มความลำบากมากขึ้นอีกนะฮะ
แต่ความลำบากเหล่านี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสู้แรงบุญไม่ได้
นั่นแหละเหมือนกับคุณชอบทำบุญทำกุศลอย่างยิ่งใหญ่

คุณจะเป็นคนจิตใจดีนึกออกไหม
หากท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญกับมูลนิธิ

วันนี้เป็นการช่วยชีวิต ผู้ที่ไม่สามารถสื่อสารกับเราเป็นคำพูดได้

และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะฮะที่อยากจะให้เราพาไปทำบุญไหว้พระที่ไหนนะครับมีเรื่องราวไม่เชื่ออย่ารบหลู่อะไรของดีที่เด็ดเจ๋งๆแบบไหน
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาฮะกลับมาพบกับเราสองคนได้ทางช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวี
สี่ทุ่มใน มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ